ส่วนอีกข่าวหนึ่งอยากถามต่อเลยค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดขับรถไปแล้วเจอตำรวจแบบนี้ยังไง
เดีย เดี๋ยวจะให้ดูนะคลิปนี้ตำรวจตาหวานตาเยิ้มเลยค่ะ ทำไมอะ
แล้วพอขอตรวจบัตรขอดูไม่ใช่ขอตรวจสิ

ตำรวจคนนี้ที่ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอม

กูไม่ได้เหรอ มึงจำกูได้เปล่ามึงทำอะไรไว้อะ ทำอะไร

เปล่า ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรมึงเคยไปจับ
อะไรใครเขาเปล่าเคยไปจี้จับเขาเปล่า จี้อะไรไหนไหนเอาเอาบัตร
ตำรวจมาดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานั้น ไม่เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวมึงรอมึงรอ
เอาไปก่อนเอาถอดแมสออกก่อน เออ ทำไมกูต้องถอด มึงอยู่
เฉย ถอดแมสถอดแมส พกยาเสพติด ออกเลยถอดแมสออกเลยพกยาเสพติดนี่ไงนี่ไง เลยเนี่ยเอ๋ เอ๋ไหน ด่าพ่อกูเรื่องอะไรด่าพ่อกูเรื่องอะไรตบหน้าเลย มึงด่าพ่อกูเรื่องอะไร เอาดิมึงกล้าตบล่ะ อ่าอ่าแล้วมีมีสิทธิ์อะไรล่ะมาตรวจ
เนี่ยคุณผู้ชมมันงงซ้อนงง
ถ่ายด้วยนะ ใช่ค่ะ แล้ว ใช่ ตั้งแต่คำถามแล้ว ถามถามทำไมว่าไม่เอาคำตอบ คือเดี๋ยวก่อนนะ

ถามตีขลุมกับว่าจะโดนสักคำถามแล้ววะ

แล้วยิ่งพอเรียกเอ๋เนี่ยยิ่งงงใหญ่เลย

นี่ไงค่อยไปคุณผู้ชม

แจ็คเก็ตดำคลุมใช่ไหมเมื่อกี้หัวเกลียนหน่อย

พอไปถามเจ้าของรถว่าเออจำได้หรือเปล่า
เคยไปจับใครไปจี้ใครเจ้าของรถง
จริงพยายามถามกลับไงว่าผู้ชายคนนี้คือคือใคร

แล้วตรงที่งงคือทำไมอะ
ผู้ชายคนที่เขาแต่งตัวเหมือนตำรวจนอกเครื่องแบบ
มีการบอกว่าพกยาเสพติดมาในรถ

นะตรงแยกวงสว่างนี้เอง
เพราะเขาคิดว่าผู้ชายคนนี้คงไม่ใช่ตำรวจจริงแน่
ดูจากชุดดูจากถุงมือดูจาก อะไรสมอท้องดูอะไรหลายอย่างอะค่ะ
ว่าเอ๊ะที่บอกว่าตาเยิ้มนี่เมายาเมาเหล้าหรือเมาอะไร
ก็เลยจะฝากตำรวจตรงนั้นตรงวงสว่างใช่ไหม
สว่างนี่น่าจะเป็นสอนอประชาชื่นไหมคะฝากเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหน่อยนะ
ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาเจอเขาเป็นผู้หญิงแล้วเจอแบบนี้จะยังไงต่อล่ะ
อย่าไปเปิดกระจกอย่าไปเปิดกระจกเลย
พี่แต่ว่าบางทีเดี๋ยวก็จะหาว่าแบบอะไรนะขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อีก
ก็เปิดนิดเดียวเปิดแค่นิดเดียว ให้พอเสียงรอดกันได้
เนี่ยฮะโอ้นี่ถ้าไปเจอคนที่เขาจิตอ่อนขวัญอ่อนหน่อยมันหลอกสบายเลย

แต่แต่เราก็ยังไม่รู้สุดท้ายเขาเป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอม
เดี๋ยวรอ ถ้าเป็นพี่เป็นตำรวจจริงพี่มาเปิดเผยตัวเลยนะ